สวัสดีครับข้าวใส่ไข่ ใหม่ ให้เยอะ สด มาค่ะ อ้าวนะฮะวันนี้แองจี้นั่งประจำที่เรียบร้อยพร้อมกับประค
ประคำหยกนะคะ ประคำหยกอะไรประคำหยกฮะ ไม่ไม่ แล้ว ประคำเพิ่งมาวันแรกเหรอ ไม่ค่ะมาวันศุกร์ประคำหยกนี่คืองานโอท็อปคุณแม่ที่ผ่านมาที่เมืองทอง
อ๋อทำไมฮะเพื่อ เพื่อเขาบอกว่าเนี่ยค่ะทำให้เราเย็นเป็นหยกแท้ค่ะคุณแม่
แล้วก็แบบต้องไปเดินเพราะว่าแม่ค้าเขาบอกว่าปีนี้ซบเซา ใช่ค่ะ อ๋อไปช่วยเขาหน่อย แล้วท่องท่องไหมนับเม็ดแล้วก็
ทั้งหมดมีทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดเมตรค่ะ โอเค ค่ะ แต่แต่แต่นับได้ยี่สิบเมตรก็หลับ ง่วงกันเลยทีเดียว
เอาไปเรื่องแรกก่อนเรื่องนี้ไม่ง่วงนะฮะหวยสามสิบล้านบอกใกล้อวสาน ล่าสุดนะฮะทนายสิทธาออกมาบอกบอกว่า ตอนนี้เนี่ยนะครับครูปรีชาสารภาพ นะบอก โอ้ยไม่จบ
ว่าคลิปคนเก็บหวยเนี่ยไม่ใช่ลุงจรูน เขาว่างั้นนะครับอย่างนี้นะครับวันนี้เลยนะฮะ
แฟนเพจ เฟซบุ๊ก นะครับของทางสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือว่าทนายตั้มนะครับเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน
ทนายความของทางร้อยตำรวจโทจรูลวิมูล

ได้มีการโพสต์รูปภาพ
รวมถึงข้อความระบุบอกว่า
ปรีชารับสารภาพแล้ว
คลิปคนก้มเก็บหวยไม่ใช่ลุงจรูน
ใครก็ไม่รู้เป็นเงาตะคุ่มตะคุ่ม
ไม่สามารถระบุได้นะครับว่าเป็นใคร
เลยไม่ขอยื่นเป็นพยานหลักฐานในศาล
ส่วนคลิปที่เคยกล่าวอ้าง
หาว่าลุงจรูนรับสารภาพ

ในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม
โทษนะฮะพฤศจิกายนปีสองพันห้าร้อย
ไม่เคยเห็นแล้วก็ไม่เคยได้ยินมาก่อน

หวยสามสิบล้านนั่น
อย่างไรก็ตามแต่ทางทีมข่าวไทยรัฐออนไลน์

ผู้ประชาการตำรวจภูทรภาคที่เจ็ด

บอกว่าจากสำนวนที่สั่งฟ้อง
ให้อายการมีทั้งหลักฐาน
พยานบุคคลแล้วก็วัตถุ

ไต่สวนมูลฟ้องยังไม่ได้เข้าสู่กระบวนการพิจารณาของจริง

คือถ้าเกิดว่าชั้นนี้สารท่านประทับรับฟ้องก็ยาว
แต่ถ้าเกิดท่านยกไม่มีการไม่มีการไปในชั้นไม่มีการไปชั้นพิจารณาก็จบแค่ตรงนี้

ครั้งนี้เป็นทางครูปรีชาเป็นโจทย์นะ

เป็นโจทยื่นฟ้องนะฮะทางทางจรูนนะครับ
เพราะฉะนั้นเขากำลังไต่สวนมูลฟ้องอยู่ว่าคดีมีมูลไหม
คือตามหลักของศาลแล้วถ้าเกิดคดีมีมูลเนี่ยนะครับก็จะรับ
แล้วก็มีการไปเข้าสู่ขั้นพิจารณา

หลักฐานของครูปีชาเพลี่ยงพล้ำคือไม่แน่นพอ

เอาแล้วซึ่งในนี้บอกว่าไม่
ไม่สามารถยื่นเป็นพยานหลักฐานในศาลได้หมายความ

คือจริงแล้วพยานหลักฐานชิ้นนี้

ปรากฏว่าเชื่อว่าศาลท่านน่าจะไม่ได้เรียกเข้าสู่บันลัง

เพราะว่าอาจจะเป็นเห็นแค่เงาตะคุ่มตะคุ่มเท่านั้นอะไรอย่างนี้นะครับ
ซึ่งอีกมุมหนึ่งผมก็มองอย่างนี้นะว่า

อีกมุมก็มองว่าจริงเรื่องนี้
ทางครูปีชาเองเนี่ยเป็นโจทย์นะ

เพราะฉะนั้นก็เลยไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วมันคืออะไรกันแน่

เราก็ต้องไปสนุกอะไรกับเขาด้วยไหม
ซึ่งก่อนหน้านี้ครูปีชาเห็นคลิปแล้วบอกว่า

คือครูปีชาเขาเชื่อว่าอย่างนั้นในตอนแรก
แต่ในเมื่อเมื่อต้องเข้าสู่กระบวนการศาลเนี่ย

เหมือนก่อนหน้านี้มันเหมือนมันกำลังจะจบแล้วเนอะ
มันไม่ได้จบง่ายหรอกจริงแล้ว กำลังจะ

ล่าสุดนี้ทางครูปีชาออกหนังสือนะ

ภาพมาดูที่ จำชื่อหนังสือแกไม่ได้เหมือนกัน เออภาพหนังสือ

นี่ นี่นะฮะคำพิพากษาของสังคม คดีหวย สามสิบ ล้าน เป็นโซเชียล

ล้านกับหวยอีกสามสิบล้าน

สามสิบเอ็ดล้าน บ้าพี่หนุ่มนี่ก็ไปแซวเลย นี่นะ คำพิพากษาของสังคม
ว่าโซเชียลเขาคิดยังไงกับคดีนี้หรือเปล่า

ก็คงจะอย่างนั้นประมาณนั้นแหละ ก็คดีมาเป็นเกือบปีแล้ว
ดังนั้นกระแสสังคมมาเยอะมาก มีร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะมีแบบว่าคำชื่นชมครูจรูน
ออกมา สองพันห้าร้อย เล่มขายหมดแล้วนะ
คนอยากรู้ไง จริงคนคงอยากรู้ เออจริงเหรอคะ?

พิมพ์เยอะกว่าคำทำไมของอาจารย์ลักษณ์อีกนะคะ
จานละก็ประมาณพันสองพันห้านี่หมดเร็วหมูหมดเร็วมาก

ปิดเสียงแล้วหนูปิดเสียงแล้ว อืมนี่นะ แล้วมันเป็นความจริงไหมล่ะที่เขาเขียนนั่นมันเป็นความจริงป่ะ
สามสิบเอ็ด ก็ไม่รู้อีกใช่ไหม ไม่รู้อีกไม่มีใครตอบได้ว่าอะไรคือจริงหรือไม่จริง นะคะ
เดี๋ยวเรามีอัปเดตถูกไหม เดี๋ยวมาว่ากันเดี๋ยวเสกเดี๋ยวมาว่ากัน
เดี๋ยวมีสบายใจ นะเอาเรื่องนี้เดี๋ยวดูกันยาวๆนะเรื่องหวยสามสิบล้านวันนี้ยังยืนยันไม่ได้ชัดเจนนะครับ
อันนี้ดังจริงเพราะว่ามีคลิปแชร์กระจายไปทั่วเลยเป็นชายวัยรุ่นค่ะ
ต่อยหน้าพนักงานหญิงของร้านจำหน่ายมือถือยี่ห้อดัง
อันนี้ก็ โอ้ย ภายในห้างแห่งหนึ่งย่านปิ่นเกล้าเลยทีเดียวโดยระบุบอกว่า
เรื่องเกิดจากที่ชายคนดังกล่าวเนี่ยไปซื้อมือถือมาวันเดียวนะ
แล้วก็สแกนหน้าตัวเองเนี่ยไม่ได้ก็เลยเดินไปที่ร้านตู้แบบนี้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

ว่าวันนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะมีการเดินทางไปให้ปากคำนะครับ
แล้วก็ต้องรอดูกันต่อ ไปว่า ยัง ยังน่าจะไปโดน จับได้ไหมโดน ไหมอย่างงี้
น่าจะไปน่าจะไปคุยนะไปคุยกันนะฮะว่าจะเอายังไงกันต่อไป
นี่เกิดอะไรขึ้นเนี่ยเจ็บหนักเลยอะนะฮะเพราะว่าตัวน้องเองเขาก็ดีนะ
เขาพยายามที่คือเขาก็มีสปิริตของของเขาเรียกอะไรอะ พนักงาน คนขาย เขาเป็นพนักงาน ที่ร้าน
เขาก็ไม่ยอมไม่ยอมให้คนนอกเนี่ยเข้าไปในสต๊อกของเขา
เพราะในห้องที่ผู้ชมเห็นเนี่ยเป็นสต๊อกสินค้าของเขานะฮะ
คือคนนอกเนี่ยเข้าไม่ได้อยู่แล้ว ปรากฏถ้าเกิดของหายเขาก็ต้องมานั่ง
ว่าตาคนนี้พยายามที่จะเข้าไปหลังจากนั้นเนี่ยก็ออกมานะฮะ

กลับเข้ามาใหม่ถึงได้ไปเจอลูกค้าซึ่งเป็นคุณลุงคนเมื่อกี้นี้
คุณลุงคนนี้ก็ถามบอกว่าเก่านักเหรอที่มาทำแบบนี้
เออมาโวยวายทำไมเครื่องยังไงมันก็ต้องมีบ้างอย่างนี้ก็คุยกันดีก็ได้
ทางฝั่งนั้นก็โวยวายใส่บอกว่าทำไมนู่นนี่นั่น
ลุงแกก็เลยบอกว่าพ่อเป็นใคร พ่อใหญ่นักเหรอ
เขาบอกใช่พ่อกูใหญ่พ่อกูเป็นผู้พิพากษาเขาก็ตอบมาอย่างนั้น

คือเรื่องก็เลยกลายเป็นแบบนี้กันไป
นี่พ่อแม่ไม่มุดดินไปหมดแล้วเหรอเนี่ย
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับตอนนี้ก็ได้มีการขุดคุยเรื่องราวของผู้ชายคนนี้นะครับว่า
ในอดีตเนี่ยเคยทำอะไรมาบ้าง เห็นบอกว่ามีเรื่องของเอ่อการทำร้ายผู้หญิง อืม
แล้วก็ยังมีเรื่องราวของการไปทะเลาะเบาะแว้งกับ ชุดสายการบินเหมือนกับเป็นคนที่สายการบินแห่งหนึ่ง

แล้วก็ผู้หญิงเนี่ยเหมือนกับเขาตกเครื่อง

ก็เลยไปทะเลาะเบาะแว้งกันบอกว่าทำไมไม่รอเขาก่อนแล้ว แน่จริงไปทะเลาะกับผู้ชาย ไม่

เพราะว่าที่เขาทะเลาะกับผู้หญิงเนี่ยสาเหตุเพราะว่าเขาเห็นแม่เนี่ย ทำร้ายพ่อ ทะเลาะกับพ่อข่มขู่พ่อ

Against ก็คือหมายถึงต่อต้าน
แต่อันนี้อันนี้เป็นอย่างนั้นหรือเปล่าเราไม่รู้นะ ไม่รู้แต่

คือโดยหลักของของมุมที่พี่ม้าพูดคือ

แต่คนนี้อาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นก็ได้

ไม่รู้เหมือนกันนะ เอาเรื่องนี้ดีกว่าพูดอะไร
ไม่เคยผิดนะคอยดูสิ เรื่องนี้นี่เป็นเรื่องที่แบบว่า
เป็นห่วงมากๆเลยทีเดียวเรามาอัปเดตกันสักนิดหนึ่งนะคะเกี่ยวกับสถานการณ์น้ำท่วมทั่วประเทศ

มาจากอิทธิพลนะฮะพายุโซนร้อนเบบินคา

ฝนตกหนักหลายจังหวัดมากเลยทีเดียว
เมื่อคืนวันที่ สิบเก้า สิงหาคมที่จังหวัดเชียงรายเขาเข้ามาในเขตของส่วนบ้านเทิดไทยอยู่ตรงอำเภอแม่ฟ้าหลวง
ระดับน้ำเนี่ยลงแม่น้ำคงคาเนี่ยเป็น ลงแม่น้ำคำค่ะขอโทษ จากแม่น้ำคำเนี่ยเป็นจำนวนมากจนล้นทะลักเนี่ยนะฮะไหลเชี่ยวกรากนะฮะแล้วก็รุนแรงมากที่อำเภอแม่จันอืม
โดยระดับน้ำแบ่งบางส่วนลึกหนึ่งเมตรกันเลยทีเดียว
แล้วก็ถนนภายในหมู่บ้านลึกถึงสามสิบถึงห้าสิบเซนติเมตร
โดยผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเนี่ยพร้อมคณะแล้วก็หน่วยงานเนี่ยนะที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาได้เข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมแล้วนะคะ
พร้อมสั่งการให้เฝ้าดูสถานการณ์ตลอดสามวันเลย
หากบนดอยสูงไม่มีฝนตกลงมาเพิ่มเติมน้ำก็จะลดกลับเข้าสู่ปกติ
ค่ะแต่ว่าตรงเทือกเขาตะนาวศรีเนี่ยนะเนื้อเขื่อนแก่งกระจาน
ก็จะมีน้ำได้เอ่อเข้าท่วมทำให้ถนนในหมู่บ้านขาดสามสายด้วยกัน
รถเล็กไม่สามารถที่จะวิ่งผ่านได้เลยทีเดียวนะคะ
อำเภอท่ายางนะพื้นที่การเกษตรแล้วก็รีสอร์ทริมน้ำเนี่ยถูกน้ำเข้าท่วมขังสูงขึ้นจากเดิมประมาณห้าสิบเซนติเมตรเลยทีเดียว
ส่วนพื้นที่บ้านมงคลเจริญศุกร์จังหวัดน่าน ซึ่งก็ได้ข่าวว่าท่วมเยอะมาก
ตอนนี้นะฮะสูงประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย เซนติเมตรแล้วไปพบศพชายนะฮะคว่ำหน้าลอย ขึ้นอืดหนึ่งราย
แล้วก็เจ้าหน้าที่คาดว่าน่าจะจมน้ำเพราะเสียชีวิตเนี่ยเพราะว่าจากการเป็นลม
แล้วก็ส่วนพื้นที่นะฮะบ้านแสงดาวนะอำเภอภูเพียงนะพบศพนะจมน้ำอีกหนึ่งรายด้วยนะคะ
โดยใช้เวลาค้นหาร่างนานกว่าสองชั่วโมงนะฮะส่วนสาเหตุเนี่ยก็คาดว่านะอาจจะถอดรองเท้าเดินแล้วก็ลื่นนะฮะ
มันก็เลยทำให้ตัวเองเนี่ยล้มแล้วก็จมน้ำไปก็เลยเสียชีวิตนะฮะ
ไปดูที่จังหวัดนครพนมนะระดับน้ำโขงเนี่ยก็ยังเพิ่มสูงต่อเนื่องนะในช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมา
ก็เกิดปัญหาเรื่องของการระบายน้ำเนี่ยนะคะ ส่งผลให้บางพื้นที่เนี่ย ติดกับลำน้ำอูนเนี่ยนะคะ
ที่รองรับน้ำมาจากหลายพื้นที่เนี่ยนะก่อนลงแม่น้ำโขงยังคงมีปัญหาเอ่อท่วมบ้านเรือนแล้วก็พื้นที่เกษตรกรค่ะ
ยังคงจะต้องประกาศเตือนให้ประชาชนเฝ้าระวังน้ำโขงเอ่อท่วมซ้ำอีกรอบสองรอบนี้นะคะ
เนื่องจากยังมีปริมาณสูงจ่อวิกฤตในพื้นที่ที่เสี่ยงนี้นะคะติดกับแม่น้ำโขงสี่อำเภอด้วยกันเลยทีเดียว
นั้นกรุณาช่วยจัดเก็บสิ่งของขึ้นที่สูงแล้วก็ย้ายสัตว์เลี้ยงการเกษตรไปไว้ที่สูงด้วย
เพราะว่าหากมีฝนตกหนักซ้ำมาอีกนะฮะก็จะท่วมอีกแน่เลยทีเดียวนะคะ
ไปดูที่จังหวัดบึงกาฬน้ำโขงก็ยังจะเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่อง
ทั้งนี้เกิดจากเขื่อนผลิตไฟฟ้าน้ำงึม
หนึ่งเร่งระบายน้ำออกจากเขื่อนก่อนที่จะเกิดความจุ
ซึ่งต้องบอกอย่างนี้นะคะว่าแต่น้ำเนี่ยทางเหนือเนี่ยจากจังหวัดนครหนองคายเนี่ยได้ไหลลงมาสมทบ
แล้วก็ในพื้นที่จังหวัดบึงกาลอีกแปดอำเภอด้วยกัน
ก็คงจะยังมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่อง
หากไม่มีฝนตกนะคะก็จะทำให้น้ำเนี่ยลดเข้าสู่ปกติได้
แต่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาพยากรอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า
ในประเทศไทยฝนจะตกหนักบางพื้นที่กันเลยทีเดียว
ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคตะวันออกเชียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้
มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าขนอง
ร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่กันเลยทีเดียว
ในขณะที่กรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลเนี่ย
มีเมฆเป็นส่วนมากแล้วก็มีฝนฟ้าขนอง

ก็ขอให้ประชาชนระมัดระวังอันตรายนะคะ
เฝ้าระวังดูนะครับว่าฝนตกหนัก
แล้วก็จะมีฝนที่เขาเรียกว่าตกสะสมด้วยค่ะ
นะคะ มันถึงช่วงของฤดูฝนนะเนอะ
มีคนส่งเข้ามาบอกว่าชายคนนั้นเขาป่วย

ไปล่าชายอนาจารย์สุนัขแม่ลูกอ่อนพี่ นี่ไงเดี๋ยวหนูกลับมา แล้วยังไงอะ

แล้ว คนสมัยนี้ สักครู่เดียวค่ะ อ่ากลับมา

แหมกำลังกดไลน์หาคุณก๊อฟเบนจพล

บอกว่าฝากบอกคุณครูปีชา
บอกให้ไปซื้อ จี แปดแปด ของเขามาใช้หน่อย บอกว่า

ผมใช่ไหม โอ้ยไม่ ขึ้นแล้วแหละ เออ เต็งหนึ่ง ขนาด นั้นมัน ไม่ขึ้นแล้วแหละ เลี่ยน เลย นะ เห รอ เผื่อไหว ไหม อืม อะ ก็พี่ บอกล้านหนึ่งเมื่อกี้เพิ่ม อีกล้านหนึ่ง เหรอ เห็นก๊อฟ เขาส่งมาบอกว่า ให้ไปซื้อของเขาหน่อย เพราะว่ามีการพูดกันนะบอกว่าโอ้ยเ ขาบอกซื้อไปเ ขาบอกเขาบอกเขาบอกว่าเขาไปซื้อใส่เงาะเงาะขนขึ้นเต็มไปหมดเลย บ้า บ้า ไป ทะเลาะกับ
บ้าก็ไอ้บ้าไอ้ก๊อฟบ้า

บ้าเหรอเงาะขึ้นเงาะมันมีขนของมันอยู่แล้ว

ก็ไปล่าชายอนาจารย์สุนัขแม่ลูกอ่อนนะคะ

หลังได้รับเรื่องร้องเรียนจากครอบครัวหนึ่งค่ะ
ก็คือมีชายซึ่งรู้จักกับครอบครัว
นับถือเสมือนเป็นญาติคนหนึ่งเลยนะคะ
แต่กลับพบว่ามีพฤติกรรม

ล่าสุดนี้มีการขโมยเอาแม่หมาไปด้วยนะคะ

ก่อนหน้านี้ชายคนดังกล่าวชอบเอาอาหารมาล่อ
แล้วก็แอบมีเพศสัมพันธ์กับสุนัข
โดยเจ้าของสุนัขเป็นคนเห็นกับตาเอง

ในที่สุดก็หมดความอดทนเพราะทำหลายรอบ

อุ้มแม่หมาเนี่ยนะคะขึ้นรถไปอีก
ตกเย็นก็เอากลับมาปล่อยคืนที่บ้าน

ผู้กระทำเนี่ยหายเงียบไปพักนึงเพราะว่าแม่หมาท้อง
แต่หลังจากแม่หมาเนี่ยคลอดลูกออกมาแปดตัวจากนั้นอีกสิบวัน

แล้วก็พาแม่หมาอุ้มไปตั้งแต่วันที่สิบหกสิงหาที่ผ่านมา
จนถึงวันนี้สี่วันแล้วยังไม่เอากลับมาคืนเลย

ลูกหมาก็ไม่มีนมให้กินเพราะเพิ่งคลอดมาเลย
ตอนนี้เนี่ยเจ้าของก็ติดตามหาไปยังที่อยู่ของผู้กระทำที่เคยแจ้งเอาไว้นะคะ
โทรศัพท์ปรากฏว่าไม่รับปิดโทรศัพท์แล้วหายไปเลย
ตอนนี้ก็เลยประสานงานมาที่เพจบอกว่าช่วยหน่อยเถอะ
แจ้งความกับเจ้าหน้าที่มาเพื่อให้ติดตามผู้กระทำผิดมาลงโทษหน่อย อืม
หายไปเลยตอนนี้แม่หมาก็อุ้มหายไป

ได้การแสดงนี่เก่งอยู่แล้วเราอะ
นะนั่นใช่เลย

เขาเป็นเขาไม่สบาย
อีกเรื่องหนึ่งนะครับตะลุมบอลกันเละเลยนะเจ็บสิบเอ็ด
โจยกพวกตีกันในงานคอนเสิร์ตหน้าห้างสมุทรปราการนะครับ อืม
เดี๋ยวไปดูนะเรามีคลิปนะ มา โอ้ ตาย
ครับเปิดประตูรั้ว ให้ออกไปเลยครับ
นะฮะเกิดขึ้นในงานคอนเสิร์ตแห่งหนึ่งในงานแสดงโชว์รถแห่เครื่องเสียงบริเวณกลางลานจอดรถของห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
ตำบลบางเสาทงนะครับอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการ
มีพลเมืองดีสามารถบันทึกภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้นะครับขณะที่นักท่องเที่ยวนั้น
ซึ่งมีทั้งเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี แล้วก็มีประชาชนนะครับ
ไปเที่ยวเนี่ยประมาณ สามพัน คน นะฮะเปิดศึกยกพวกตีกันจนชุลมุนนะครับ
ทำให้คนที่มาเที่ยวงานเนี่ยวิ่งหนีตายกันไปคนละทิศคนละทางเลยทีเดียว
ขณะที่วัยรุ่นบางส่วนนะครับได้มีการไล่ทำร้ายร่างกายกันนะครับ
มาบนถนนเทพารักษ์จากเหตุการณ์นี้นะครับ
ทำให้มีผู้บาดเจ็บถูกทำร้ายร่างกายรวมสิบเอ็ดรายด้วยกัน
ได้มีการถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลบางบ่อ
ระงับเหตุแล้วก็สั่งปิดงานทันทีนะครับ
แล้วก็ยังมีการพบนะครับบอกว่า
ผู้สื่อข่าวก็เลยติดต่อผ่านทางโทรศัพท์
ไปหาในอำเภอบางสาวทงนะครับไปสอบถามหน่อย
ว่าเรื่องทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยอนุญาตให้จำหน่ายสุราหรือเปล่า
ปรากฏว่าในอำเภอบอกว่า เปล่าเลย
ทางฝ่ายปกครองไม่ได้อนุญาตให้จำหน่ายสุราแต่อย่างใด
แต่ก็พบว่ามีการลักลอบจำหน่ายเครื่องดื่ม
จนเกิดเหตุชุนละมุนตีกันแบบนี้แหละครับ

เมื่อก่อนเราเห็นตามบ้านนอกหรือแถวแบบข้างนอก
เขาจะจ้างเวทีมานักร้องมาใช่ไหมคะ

อุปทานหมู่คุณแม่จากคนอยู่เฉยก็ต้องเด้น
ไม่แล้วไงแล้วมีเวทีไหมมีเวทีไหม

รถเลยบนรถเลย อ๋อไม่

เวทีเคลื่อนที่ได้อะ

ดึงดึงจากคนแบบอยู่เฉย

มือเริ่มมาตัวเริ่มมา

เพลงหมอลำหรือว่าเพลงอะไร ทุกเพลงคุณแม่มีหมด

ทำไมตอนผมเห็นคุณตอนเช้ากับพวกคุณแอฟนี่คุณดูเรียบร้อยนะ

คนไหนมาอยู่กับแม่มดแม่ม้าพี่หนุ่มก็ต้องอีกแนวหนึ่ง
เช้าก็จะมีพี่แอฟอะไรอย่างนี้แบบว่าต้องเบา

ใส่แต่ตอนเย็นเราต้องดักหน่อย

หมายความว่าไงเราเป็นสาย dark เหรอ

คือนิดนึง ให้สนุกหน่อย

แน่นอนปัง มากๆเลยกับซิมค่ะ จัดไปค่ะ

เสริมชีวิตให้ดีทุกด้านกับทุกศาสตร์
คัดสรรเบอร์จากอาจารย์ด้านศาสตร์ตัวเลขมาเฉพาะเลย
เช่นเบอร์เสริมชีวิตโดยแมน

เอาของอาจารย์คาทาชินบัญชรก่อนไหมล่ะ
ถูกต้อง หรือหรือล่าสุดค่ะ คัดเบอร์พลิกชีวิตซิมถอดรหัสพลังตัวเลขนี่เลยนะคะ อาจารย์
และคนที่ไปรวมเบอร์มาก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้โดยเฉพาะเลยก็คือ
อาจารย์นิติกฤตกิติศรีวรนันท์นะคะอันนี้เลยนะคะ
คัดสรรเบอร์ออกมาเป็นซิมถอดรหัสพลังตัวเลขค่ะก็เปิดเบอร์รับโชคลาภเงินก้อนใหญ่ความสุขมั่งมีบริบูรณ์
แล้วก็สุขภาพเสริมพลังชีวิตเข้าไปด้วย
คือเป็นเจ้าของซิมนี้ง่ายมากเลยนะครับ เพียงแค่ผ่านช่องทางออนไลน์นะครับ
เลือกเบอร์ได้ด้วยตัวคุณเอง สะดวกส่งฟรีถึงบ้านดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับที่
ขึ้นได้เลยแล้วก็จัดไปเลย เบอร์พลิกชีวิต นี่เลย เลยจัดการเลย ตอนนี้เลย ขึ้นมาแล้วนะ นี่นะครับ คุณได้พลิกชีวิตเลย
ถูกต้องนะคะ แต่อาจารย์แมนการินต้องติดต่อผมกลับมาสักนิดนึงนะ
ผมรอนานมากนะ พี่หนุ่มรอเบอร์อยู่นะคะ
ห้าเดือน เหมือนไปต่างประเทศเหรอคะ พี่แมนเหรอพี่แมนก็น่าจะเดินทางบ่อย หุ่นแซ่บๆไงที่โอ้โหแอนเวอร์

พี่หนุ่มเขาต้องมีหลายเบอร์ว่าเขาแบบคุย

คุณเป็นพวกล่อซื้อนะผมจะบอกให้

ไม่มีคุณมันล่อซื้อนะ

ที่แบบว่าต้องเกาะติดสถานการณ์

ก็มีรูปเกิดขึ้นมาเยอะแยะมากมายเลย

ดังนั้นเจนี่กับมิกกี้ก็จะแต่งงานกัน
มีภาพพรีเวดดิ้งไหมคะคุณแม่เวดดิ้งด้วย
คุณไปดูเลยสิคะช่วงนี้รูปภาพพรีเวดดิ้งเนี่ยหลุดออกมาเยอะแยะมาก
ไม่หลุดหรอกเขาพยายามทำให้เห็นเลยว่ามันต้องมี
อันนี้เป็นชุดของวิธีรัฐนะคะ
ซึ่งก็สวยงามมากเลยฟุ้งฟิ้งกระจายมากเลยทีเดียวนะคะ

แล้วก็นี่เขาก็โพสต์นะอีกอันหนึ่งด้วยนะ
เป็นชุดเจ้าสาวอีกชุดหนึ่งด้วยนะ
ซึ่งต้องบอกว่าเป็นชุดที่แบบว่าสีขาวสวยงาม
มีรอยยิ้มมากมายเลยต่างนานา
นี่ เมื่อคืนไปกินข้าวที่ร้าน น่ารัก
ร้านร้านอิตาเลียน แล้วเจอ
ไปกับน้องที่เขาเป็นนั่น

ไม่แล้วยังไงแล้วที่ไปคือคุณแม่จะบอกคุณแม่เจอเหรอ?

แต่อีกคนนึงไม่ใช่
อยากจะเล่า ใครอะ ก็พูดมาขนาดนี้อยากรู้เจอใครอะ เขียนมา แล้วเจออะไรล่ะ เอาก็เล่าสิคุณแม่เร็ว ไม่ใช่ ไม่บอกได้

คริสหอวัง แล้วเกี่ยวอะไรอะอ๋อ ไม่ใช่แล้ว อ้าว อย่างนั้นก็ไม่พูดแล้ว

ไม่ใช่แล้วคุณแม่ไปถามพี่คริสเหรอ งานแต่งงานเขาไหมคะ

ต้องถามคุณแม่ เอ้า ปิด เล่ามา ก็แหมนู่นนี่นู่นนี่

เล่า หลังไมค์ดีกว่า

จะไปทำไม เหรอ

อ้าวก็เขาเป็นเพื่อนกันไง

เขาอินไว้ไหมไม่อินไว้

นี่คนเขาจะด่าเราไหมเนี่ย คนเขาจะด่าเราไหมเนี่ย ชื่ออะไรวะ เออ

เพราะว่ามีมาอีกเพราะว่าเขา
เดี๋ยวต้องมีคนมานั่งถามหนูอีกว่า

อย่างแรงไปหมดเลย

คือในระหว่างที่เมื่อกี้เราได้มีการเอ่อ

มามาไปอัปเดตอาการของคุณอ๊อฟพงพัฒน์สักนิดนึง
หลังจากที่เกิดล้มวูบกลางกองถ่าย

โดยเมื่อวานนี้ สิบเก้า สิงหาก็คุณแดงธัญญาก็ได้ให้สัมภาษณ์กับ
รายการชื่อดังถึงอาการของคุณอ๊อฟพงพัฒน์
บอกว่าหลังจากที่คุณอ๊อฟตื่นมาตนก็พูดคุยให้กำลังใจ
แล้วก็บอกว่าสู้นะชูนิ้วให้กำลังใจ

ตอนนี้ตอนที่ลูกของคุณอ๊อฟก็ได้แต่ส่งสายตามาที่ตน
ก็เลยเข้าไปหอมที่หน้าผากของอ๊อฟเขาด้วยนะคะ
ได้คุยกับหมอถึงแผนการรักษาคุณหมอบอกว่า
กำลังใจจากครอบครัวสำคัญมาก

ต้องใช้เวลาในการรักษาน่าจะ สามถึงสี่ เดือน

แต่คนไข้ส่วนใหญ่จะท้อในช่วงที่กำลังฟื้นฟูสภาพตัวเองให้กลับมาเป็นปกติ

เพราะว่าขยับไม่ได้อย่างใจอย่างที่ตัวเองเคยเป็น
เพราะฉะนั้นกำลังใจจากครอบครัวสำคัญที่สุด

ทางโรงพยาบาลก็ได้อัปเดตอาการของคุณอ๊อฟ

ป่วยอยู่หลังจากล้มป่วยด้วยอาการเส้นเลือด

ว่าตอนนี้คุณอ๊อฟพงพัฒน์ก็ยังคงรักษาตัวอยู่
ในโรงพยาบาลนะคะอยู่ในห้องไอซียูเหมือนเดิม
เพราะว่าตอนนี้ก็สามารถพูดคุยได้มากขึ้นแล้ว
ใช่คุณอ๊อฟเองก็บอกกับพยาบาลที่ดูแลบอกว่า

ไข้นั้นสามารถพูดประโยคได้ยาวขึ้น

จริงแล้วอาการอาการแบบนี้นะครับ

รวมถึงในเรื่องราวของระบบเลือดเอง

อันนี้คือ เอาแบบชาวบ้านชาวบ้านนะ ที่หมอเคยบอกว่าบัญชีหัวใจ ใช่ไหม

ก็มีโอกาสไม่ออกกำลังกายไปอุดตัน
ก็ไม่รู้แต่ว่าผมก็ต้องต้อง

แล้วก็อย่าเครียดแล้วก็ออกกำลังกาย

ทำงานไง บางทีฉับพลันใช่
เอาไปต่ออ่าน แต่ว่ามันเป็นเป็นลักษณะเหมือนแบบ
เลือดฝอยอะเนอะ ใช่บางที

เส้นเลือดฝอยนะครับ เฮ้ยแองจี้เอาจริงเหรอ

คืออะไรอะด่าทุกคนเหรอ?

เรียกว่าหลังจากที่ไลฟ์มาลาทอน
มาเจ็ดวันเจ็ดคืน ไม่ได้นอนเลย

หน้านี้นะครับได้มีการออกมาบอกว่าจะประกาศในการที่ไม่ไลฟ์แล้ว
ถ้าเกิดไลฟ์เนี่ยจะให้นายกตู่ไปจับเลย
หลังจากนั้นก็ยังไลฟ์ต่ออยู่อีก
ปรากฏว่าล่าสุดนะฮะอยู่ดีเนี่ยกำลังไลฟ์ไลฟ์อยู่แล้วมันหยุดไปกระทันหัน

มี การลงข่าวว่า มีรถหวอไปรับรถโรงพยาบาล

ก็เมื่อช่วงเวลาประมาณหนึ่งทุ่มของคืนวันนี้วันที่สิบเก้านะครับ
เสกเองก็ยังมีการไลฟ์สดอยู่นะฮะ
ตามปกติที่เห็นเป็นเวลาเกือบสามชั่วโมง
พูดคุยกับแฟนคลับเล่นกีต้าร้องเพลงโชว์อย่างมีความสุข

คุณการภรรยาเก่าของคุณเสก

ในที่สุดเยี่ยมทุกคนอ่า
ขอบคุณทุกคนที่เกี่ยวข้องค่ะ

เนี่ยนะครับก็คือ
สรุปสุดท้ายแล้วคือหมายความว่า

เหลือออกไปนะครับจริงแล้วต้องบอกงี้

คือผมได้คุยกับคุณการกับทางลูกชายเข้ามาแล้ว ค่ะ

ร่วมกันนะฮะปรากฏว่า
คุณเสกเนี่ยแกก็จะไปสั่งเทมมิติเอาไว้
ถ้าเกิดใครมาห้ามเข้า

ทุกคนนั้นตรงนิติหมู่บ้านนะครับ

เพราะฉะนั้นจะไม่มีใครเข้าไปถึงตัวคุณเสกได้เลย

นะครับปรากฏว่าที่

คุณอีฟทนไม่ไหว

คุณการก็พยายามหาทางว่าจะทำยังไงดี
สุดท้ายแล้วเป็นความโชคดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่า
น้องเสือซึ่งเป็นลูกชาย

คือเขาสามารถใช้อภิษฎของตัวเอง
โดยการบอกบ้านหลังนี้มันบ้านของผม

แล้วก็สำคัญที่สุดเขามีสิทธิ์คนเดียว
ที่จะอนุญาตให้คุณหมอเนี่ย
นำตัวพ่อเขาไปรักษาได้

ก็เลยได้มีการติดต่อรถพยาบาลเข้าไปรับ
นะฮะในระหว่างที่เข้าไปรับคุณเสกก็ไลฟ์สดอยู่

ใช่ทางเชื่อว่าทางคุณอีฟน่าจะตัดตัดกัน

ก็ยังไม่มีใครเข้าไป ไปดูอาการตรงนั้นเนาะว่าเป็นยังไง

เขาอะไม่อยากให้หลาย ๆ คนมองว่าพ่อเขาเป็น
พ่อเขาหยาบๆคล้ายๆจะอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่

เพราะว่ามันเป็นธรรมดาของนักเลงคีย์บอร์ด

แต่สิ่งที่เขารู้สึกคือเขาไม่อยากให้คนมองว่าพ่อเขาเป็นตัวตลก
เพราะพ่อเขาป่วยอยู่ พ่อเขาเป็นไบโพล่าจริง
พ่อเป็นมาสิบปีแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยครั้งแรกที่เป็นเนี่ยพ่อมีอาการซึมเศร้าก่อน
พอมีอาการซึมเศร้าเสร็จปุ๊บเนี่ยอาการเขาเหมือนกับพ่อเนี่ยเก็บไว้
ไม่ยอมที่จะบอกที่บ้านไม่ยอมจะบอกลูก
ถามว่าทำไมถึงพ่อถึงไม่ยอมบอก
บอกว่าพ่อเขาเป็นคนเข้มแข็งแล้วก็เหมือนแบบ
ก็เลยจะเก็บความรู้สึกเหล่านี้เอาไว้กลายเป็นคนซึมเศร้า
หลังจากนั้นก็มีการแยกทางกับคุณแม่ของเขาไป

หลังจากนั้นเนี่ยกลายเป็นว่าณวันนี้นะฮะ
ล่าสุดเดือนพฤศจิกาเดือนพฤษภาปลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ย

เสร็จปุ๊บปรากฏว่าลูกชายเข้าไปนั่ง
เสกบอกว่าอย่านั่งตรงนี้ไม่ได้นะ
ตรงนี้พระอยู่ทั้งนั้นเลยเห็นไหม
เนี่ยเขาบอกว่าคือคือเขาบอกว่าน้ำที่
มันมีน้ำเนี่ยไหลเข้าไปในในกระจกเนี่ย
เสกก็บอกเนี่ยเป็นพระ
นี่เป็นพระพิคเนต

แล้วลูกชายบอกไหนนี่ไม่ใช่นี่มันเป็นคราบน้ำ
เสกบอกลูกว่าไงรู้ไหมไม่มีบุญ
อันนี้คืออาการเขาจะขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้

นั่นก็คือทำให้ลูกชายตัดสินใจที่จะต้องช่วย

เอาช่วงหน้ากลับมาทำท่าฮิตครับ
เดี๋ยวกลับมาพี่หนุ่มทำเก่งเลย ท่าอะไรอะ

กลับมาค่ะมาเลยค่ะ

ที่ตอนนี้ดาราเขาโอ้โหทำกันเยอะแยะมากมาย

เป็นนักฟุตบอลทีมชาติอังกฤษนะครับ
หรือว่าเป็นนักฟุตบอลทีมสโมสรท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับ
ชื่อเดเล่อาลี่นี่นะครับ
เขาทำท่านี้นะครับตอนที่เขาสามารถยิงประตูได้นะครับ

ทางทีมนิวคาเซิลยูไนเต็ดนี่นะครับ

พยายามทำเรียนแบบกันเยอะมาก

ก็ถึงขั้นที่ว่ามีการไลฟ์กันนะครับ

ถึงวิธีการว่าจะต้องทำมืออย่างนู้นอย่างนี้

นี่ไงถ้าสมมุติทำอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็พลิกนี่
ทำได้เหรอ ไม่มาสิคะไม่มา

แม่ทำไม่เก่งมากหวังทำได้แค่นี้แล้วทำอย่างนี้ก่อนคุณแม่ทำอย่างนี้ก่อนคุณแม่ทำอย่างนี้คุณแม่ทำอย่างนี้ก่อนคุณแม่ทำอย่างนี้
แล้วก็รวบมือลง ไปอย่างนี้ใช่ไหม แล้วคุณแม่พลิกมาปั๊บแล้วค่อยกางมือออกแป้ง รวบมือลงแล้วไปไหนอะ

เลยมันทำให้ดูนี่ไง พี่หนุ่มมาทำเก่งมากดูดิ
แค่นี้เอง แล้วไง พี่หนุ่มก็ทำได้สองมือด้วย นี่ทำ
ก็แค่นั้นแหละคุณแม่เขาทำกันคุณแม่ก็ต้องทำนิดนึงอย่าตกเทรนด์

ก็ลูกสาวพี่ฉันชมพู่
ก็เป็นครั้งแรกเลยที่ไปฮอลิเดย์กับสามี

แล้วก็เอาลูกไปเที่ยวทะเลครั้งแรกเลย
อันนี้แว่นยิงปืนเหรอ เออ

แต่ไอ้ถ้าเอามือพลิกไปพลิกมาฉันทำไม่เป็น

บิดนี่ไงก็โพสท่าอย่างนี้ทำเป็น